คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อย
หลังจากที่มีคนเอาคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ

ข้อความก็คือบอกให้จอดไม่จอด
ยิงเนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสพเมืองนครสวรรค์นะคะ
คือรถคันนี้เจอด่านแต่ไม่จอด
ตำรวจเขาก็ขี่รถไล่ตามแล้วเขาก็ยิงยิงใส่ล้อรถ

เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมค่ะ กลับบ้าน เราไม่มียาไปเลยไปเลยไปเลยไปเลย
ให้จอดซ้ายนะครับ ขอให้จอด ผมบอกขอให้จอด จอด ซ้ายอย่าต้องให้ผมใช้นะผมยิงสกัดนะครับ ผมยิงสกัดนะ ไปเลย มึงเตะมึงเตะรถกูอะเตะ รถกูอะ ใช้เลยครับยิงเลย ยิงเลยยิง ไปขอจอดซ้ายครับ ยิง
ถอย

เฮ้ยจอดได้ดิ

จอดครับผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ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

คลิปนี้ยาวประมาณ๒นาทีนะคะก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามแล้วก็พยายามบอกว่าจอดให้จอดจอดชิดซ้ายถ้าไม่จอดจะยิงเขาก็ไม่จอดรถเก่งก็ไม่จอดแต่สุดท้ายปลายทางเนี่ยจอดนะรถเก่งก็จอดชิดซ้ายนะสรุปคนในรถเมากันทั้งคันแล้วเจอด่านกลัวถูกเป่าตรวจวัดปริมาณ
แอลกอฮอล์ก็เลยขับรถหนี พอเขายิงจริงๆก็เลยจอดใช่ไหม มีเสียงผู้หญิงในรถนะบอก ยิงทำไม คือยังไม่รู้ตัวว่าว่ายิงทำไมใช่ไหม ใช่ ผู้หญิงขับไง ใช่ค่ะคือคลิปนี้คนก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะส่วนใหญ่ก็บอกว่าตำรวจทำถูกแล้ว นะคะ ครับ
เพราะว่าพอรถคันนี้จอดพอตรวจค้นในรถมีสี่คนนะคะคนขับเป็นผู้หญิง
แล้วก็ดื่มแอลกอฮอลกันมาทั้งคันเลยอะค่ะ คือทุกคนดื่มหมดที่อยู่ในรถคันนี้ อืมครับ
แต่พอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายของผู้หญิงที่ขับไม่ได้เกินกว่ากฎหมายกำหนดนะคะ
ไม่มียาเสพติดไม่มีสิ่งของผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่เขาก็เลยเตือนแล้วก็ปล่อยตัวไป
เพราะว่าอาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันคือคนขับรถเขาก็กลัวว่าเขาดื่มกันมา
แต่ตำรวจเขาก็พอตรวจปุ๊บมันไม่มีสิ่งผิดกฎหมายตำรวจเขาก็ตักเตือนแล้วก็ปล่อยอะค่ะ
เป็นภาพเมื่อช่วงเที่ยงคืนครึ่งคืนที่ผ่านมาใช่ไหม
ตำรวจที่นครสวรรค์เขาตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์กับยาเสพติด ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะทำเป็นภาพกราฟิกนะคะให้คุณผู้ชมเห็นเหตุการณ์แบบชัดมากขึ้น
คลิปมันอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ รถคันนี้ผู้หญิงขับนะคะ อืม
ผู้ชายนั่งหน้าหนึ่งคนแล้วก็ที่เบาะหลังอีกสองคน
กำลังกลับที่พักค่ะหลังไปสถานบันเทิงกันมา
แล้วก็เมากันมามาเจอด่านเนี่ยริมอุทยานสวรรค์ก็ตกใจ
กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะมีปริมาณแอลกอฮอลเกินกว่ากฎหมายกำหนด
แล้วก็ตะโกนให้จอดแต่รถคันนี้ไม่จอด
ก็ขับไล่กันตามในคลิปนะคะไล่กันไป
จนถึงบริเวณเชิงสะพานเดชาติวงศ์อำเภอเมืองนครสวรรค์

ตำรวจยิงไปที่ยางรถสามนัดค่ะ
ยางรถด้านหน้าข้างขวาแตก
แล้วก็ขี่ไปปาดหน้ารถคันนี้ที่บริเวณตีนสะพาน
ตำรวจเขาก็เลยตรวจสอบในรถนะคะสุดท้ายก็ไม่มีสิ่งผิดกฎหมายอะไร
คนขับที่เป็นผู้หญิงปริมาณแอลกอฮอลก็ไม่ได้เกิน
แต่ถามว่าดื่มไหมเขาก็ดื่มมาจริง
ตำรวจก็เลยพูดคุยปรับความเข้าใจกับคนในรถทั้งหมด
แล้วตำรวจเขายังโทรเรียกช่างให้ด้วยนะ
ให้ช่างมาเปลี่ยนยางรถยนต์ให้ด้วยอะครับ

ก็คือฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานตำรวจจราจร
คือแจ้งไปแค่ข้อหาเดียวเนี่ยค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกฐานุพงศ์แสงซื่อ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจเมืองนครสวรรค์
บอกว่าตำรวจจราจรในคลิปได้ไล่ตามรถต้องสงสัย
เพราะว่ารถคันนี้ไม่ยอมจอดให้ตรวจ
แล้วก็ขับฝ่าด่านไปเลยแล้วก็ขับหนีไปตั้งสองกิโล
ตำรวจต้องไล่ตามอยู่แล้วเพราะว่าพฤติกรรมแบบนี้มันน่าสงสัย
แล้วก็ก่อนหน้านี้ตำรวจเขาเคยเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ค่ะ
แหกด่านขับหนีเนี่ยแล้วพอตรวจจริงเจอยาบ้าไง

พอเจอลักษณะแบบนี้อีกตำรวจเขาก็เลยต้องตาม
แล้วก็มีการเรียกตัวตำรวจที่อยู่ในคลิปนะคะ

ต้องชื่นชมในความกล้าความมีไหวพลิบ

เพราะว่าในคลิปเนี่ยนะคะตำรวจไปคนเดียวนะคะ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามไปนะคะ
ถ้าในรถมากันตั้งสี่คนแล้วถ้าเป็นคนร้ายจริง
แล้วถ้าในรถเขามีอาวงอาวุธอะไรเนี่ย
ตำรวจก็อันตรายนะเพราะว่าในคลิปคือตามไปคนเดียวเลยอะค่ะ
ส่วนผู้หญิงที่ขับรถที่อยู่ในรถเขาบอกว่า

แต่ว่ามองว่าผู้หญิงที่ไปด้วยกันเนี่ย

ผู้หญิงขับผู้หญิงตรวจแอลกอฮอลมาแล้วสามสิบเอ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

แต่ถ้าฟังเสียงในคลิปเนี่ยซึ่งท่านได้ยินอยู่แล้ว

เลยหนีเลยแล้วยังมีบอกตำรวจว่ายิงเลยยิง

ซึ่งคนถ่ายคลิปก็คือคนที่อยู่ในรถ

ตอนหลังที่พูดคุยกันเคลียร์กันแล้วว่า

รู้ได้ยังไงว่าคุณแค่กลัวว่าจะตรวจแอลกอฮอล์ไม่ผ่าน
เกิดคุณเป็นแก๊งค้ายาเป็นคนทำผิดกฎหมายจะทำยังไง

ก็ช่วยซ่อมรถปะยงปะยางแล้วก็ไปถูกปรับอะไรข้อหาอะไรก็ว่ากัน

ฝ่าฝืนคำสั่งของเจ้าพนักงาน
แต่คนในรถที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยเขาบอกว่า
ความจริงเนี่ยเขาก็แค่ส่งแชร์กันในกลุ่ม
แต่ไม่รู้หลุดไปในสังคมออนไลน์ได้ยังไง
ค่ะ แล้วที่ถ่ายกันคือคิดว่าตัวเองถูกใช่ไหม
ที่ถ่ายคือคนในรถคิดว่าตัวเองทำถูกแล้ว

ตำรวจเขาก็ปฏิบัติหน้าที่ของเขาถูกต้องตามขั้นตอนแล้ว
เพียงแต่ว่าถ้าจะดูน่าเป็นห่วงหน่อยก็คือตำรวจไปคนเดียว

ถ้าเป็นคนร้ายจริงเนี่ยก็อาจจะแย่ก็ได้
อย่าเลยฮะมันไม่คุ้มหรอกนะ
มันไม่คุ้มตั้งแต่ขับรถไปกินเหล้าอะเที่ยวสถานบันเทิงแล้วอะใช่ไหม
รถสาธารณะแท็กซ่งแท็กซี่เรียกรถอะไรก็ได้เยอะแยะไปหมดนะครับ